ที่จะให้ดูต่อไปนี้นะคะเจ้าของคลิปบอกว่าเบิร์ตคำซีวาว
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะคะเห็นแบบนี้ถังขยะใบใหญ่อะ
มันลากลงไปในทะเลบางแสนแล้วเอาไปล้างในนั้นได้เหรอคะ

ทะเลบางแสนเจอกับป้าแสนแสบ

ขยะจริงไม่ใช่ถังขยะตรงไหนเอาปากกาไปวง

ไม่น่าเลยแล้วเด็กก็เล่นน้ำตรงนั้นนะคะ
คือโอเคเด็กเล่นน้ำส่วนหนึ่ง
แต่บางแสนนะคะต่างชาติเยอะนะคะ

ถ่ายคลิปสิคะแชร์ทั่วโลกเห็นนะคะ นะคะ
เนี่ยค่ะเจ้าของคลิปบอกว่ารู้สึกแบบโอ้โหไม่สบายใจเลย
ก็เลยนำคลิปนี้มาแชร์ลงในโซเชียลนะคะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อย

เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกรักความสะอาดเข้าใจ
ทำแบบนี้มันใช่หรือเปล่าใช่ไหมคะ
ทีนี้คุณผู้ชม เจ้าของคลิปเขาก็เลยด้วยความสงสัยรู้ไหมคะ
ถึงขั้นลงทุนทุ่มทุนมากเดินไปถามป้าแม่ค้าโดยตรงเลยอะ
ถามตรงว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยคือถังขยะใช่ไหม
ป้าแกบอกว่าเฮ้ยก็ถังขยะสิมันไม่ใช่ถังขยะตรงไหนอะ
ถังขยะป้าบอกว่าถังขยะใบนี้มันใช้ทิ้งขยะใช่
แต่มีเจ้าหน้าที่มาเก็บขยะไปหมดแล้ว
แล้วที่เอา ถังเนี่ยไปล้างในทะเลมันก็มีแค่แบบเศษปฏิกูลก้นถังเท่านั้น
กลัวว่าถังจะเหม็นก็เลยเอาไปล้างในน้ำทะเลนะคะ
ทีนี้เจ้าของคลิปแกก็พยายามทักทวงว่าเฮ้ยล้างแบบนี้มันไม่ได้มันไม่เหมาะนะคะ
ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวเห็นแล้วเขาดูอยู่เนี่ยมันคือเรื่องใหญ่นะ

แต่แม่ค้าบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ล้างตรงนี้แล้วจะล้างตรงไหน
ถ้าไม่ล้างตรงนี้จะให้ล้างตรงไหนนี่โค้ดคำพูดแม่ค้าเลยนะคะ

จากนั้นแกสนไหมแกไม่สนค่ะแกคว้า ไปตักน้ำทะเลค่ะ
คว้าถังไปตักน้ำทะเลแล้วก็มาสาดใส่ถังขยะต่อไปแบบนั้น
โอ้โหแบบนี้ก็มีด้วย
มีค่ะมีแล้วมีจริงด้วยนะคะ เจ้าหน้าที่ฝากตรวจสอบด้วยนะคะ